โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ค่ะได้มีหนังสือแถลงการนะคะ
เรื่องการออกหนังสือรับรองการตายกรณีสันนิษฐานว่าพิษจากสารแอมเฟตามีน
ฉบับที่สองโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ได้สอบข้อเท็จจริง
แล้วก็ขอชี้แจงเพิ่มเติมนะคะมีทั้งหมดเนี่ยห้าข้อด้วยกันนะคะ
ข้อหนึ่งก็คือผู้เสียชีวิตได้รับการส่งตัวจากโรงพยาบาลเอกชน
มาที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์วันที่ห้าสิงหาเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที
ประวัติการเจ็บป่วยได้จากใบส่งตัวของโรงพยาบาลเอกชนและตำรวจผู้นำส่ง
ส่วนญาติที่ติดต่อได้ก็คือบิดาซึ่งไม่สามารถให้ข้อมูลการเจ็บป่วยครั้งนี้ได้นะคะ
ข้อสองก็คือโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ให้การดูแลรักษาผู้เสียชีวิต
ตามมาตรฐานวิชาชีพทุกขั้นตอนจนกระทั่งเสียชีวิตวันที่ หก เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที
ข้อสามหลังเสียชีวิตได้ชนสูตรพลิกศพโดยแพทย์นิติเวช
ในวันที่เจ็ดสิงหาคมเวลาเก้านาฬิกาเนื่องจากต้องรอผลตรวจโควิด
ผลการผ่าศพเบื้องต้นการตรวจคัดกรองปัสสาวะพบสารเม็ดแอมเฟตามีน
โดยลงสาเหตุการตายเบื้องต้นในหนังสือรับรองการตายสันนิษฐานว่า
พิษจากสารแอมเฟตามีนซึ่งเป็นไปตามหลักฐานที่พบในขณะนั้น
และได้อธิบายอธิบายได้ตามหลักวิชาการค่ะ
สี่ก็คือการชนสูตรนั้นเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
และดำเนินการตามมาตรฐานราชวิทยาลัยพยาธิแพทย์แห่งประเทศไทยทุกขั้นตอน
และข้อห้านะคะผลการชนสูตรฉบับสมบูรณ์มีกำหนดส่งมอบ
ให้พนักงานเจ้าของคดีในวันที่สามสิบสิงหาคมนี้
ซึ่งทางโรงพยาบาลไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลรายละเอียดการตายได้
เนื่องจากมีกฎหมายบังคับไว้นะคะนี่เป็นแถลงการของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ค่ะ

ขณะที่รองผู้บังคับการกองปราบปรามค่ะ พล พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ
วันนี้ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าผลชนสูตรฉบับเต็มได้ถึงมือทีมพนักงานสอบสวนแล้ว
จากการที่ได้อ่านแล้วชัดเจนแพทย์ลงความเห็นการเสียชีวิตของเหยื่อชี้ชัด
ก็เกิดจากการขาดอากาศหายใจส่วนสารเสพติดก็พบแต่ไม่มีผล
ส่วนผลยาเสพติดมีอยู่บ้างแต่สรุปภาพรวมไม่ใช่สาเหตุการตายจากการเสพยาเสพติด
แต่ชัดเจนว่าขาดอากาศหายใจนะคะ
ขณะที่อีกด้านหนึ่งค่ะวันนี้พลตำรวจโทสราวุฒิการพาณิชย์รองเจรตำรวจแห่งชาติ
วันนี้ไปเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสอบสวนวางแนวทางในการสอบสวนวินัยร้ายแรงนะคะ
กับภูมิกับโจ้และพวกรวมเจ็ดคนก่อนที่จะทำการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
คือการกระทำความผิดวินัยร้ายแรงนะคะ
ซึ่งก็มีรายงานจากตำรวจภูทรภาคหกค่ะบอกว่า
ผู้กำกับโจ้นั้นเคยมีประวัตินะคะเคยรักษาโรคไบโพล่าที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งมาระยะหนึ่งแล้ว
แล้วก็ต้องกินยาต่อเนื่องซึ่งก็มีความเป็นไปได้
ที่จะมีการนำประเด็นนี้มาต่อสู้ในชั้นศาลค่ะ
มาดูกรณีพระอานนท์ครับพระอานนท์ที่ไปให้กำลังใจภูมิกับโจ้และ
ปรากฏว่าล่าสุดครับวัดพัฒระ
ทธารามออกคำสั่งให้พระอานนท์ท่านออกจากวัดแล้วนะฮะ
คำสั่งลงนามโดยพระครูประหลัดวัญชาติวิชาโต
ท่านเจ้าอาวาสวัดพัทรสิทธารามออกคำสั่งเรื่องให้พระอานนท์นะครับ
พระสังกัดวัดไพรสนศักดารามตะบนหล่มศักดิ์อำเภอหล่มศักดิ์
จังหวัดเพชรชบูรณ์พ้นออกจากวัดพัทรสิทธาราม
เนื่องจากท่านมีพฤติกรรมประพฤติปฏิบัติผิดทางโลกะวัชชะ
เป็นที่ติเตียนทั่วไปของคณะสงฆ์
กรณีที่ท่านเดินทางไปให้กำลังใจพันธบทเอก
ทิติสันอุทธนผลหรือว่าอดีตภูมิกับโจ้นะฮะ
แล้วก็เอาอาหารไปมอบให้แสดงความเห็น
อย่างที่ผมนำเรียนไปตอนต้นนั่นแหละครับ
คือในหนังสือในคำสั่งเนี่ย
บอกว่าพฤติการดังกล่าวปรากฏและเผยแพร่ไปตามสื่อต่าง
ซึ่งไม่เหมาะสมหรือควรแก่การประพฤติ
และส่งผลกระทบต่อคณะสงฆ์โดยรวมในเขตพื้นที่
การออกคำสั่งดังกล่าวเพื่อให้การปกครองคณะสงฆ์ภายในวัด
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม
ดำรงไว้ซึ่งคุณงามแห่งสมณะนั้นต่อไป
อาศัยอำนาจตามความในมาตราสามสิบแปดแห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์

พิจารณาให้พระอานนท์นะครับที่ท่านสังกัด
วัดไพรสนศักดารามตำบลหล่มศักดิ์อำเภอหล่มศักดิ์
จังหวัดเพชรบูรณ์นั้นพ้นออกจากวัดภัทรสิทธาราม

สำหรับพระอานนท์นะครับเป็นพระจากวัดไพรสนศักดาราม
ไปขออาศัยที่วัดพัฒระสิทธาราม
ก็เพื่อเข้าศึกษาปริญญาตรีโดยเข้าพักตั้งแต่ปี สองพันห้า
แล้วก็บัตรนี้ก็ต้องออกจากจากวัดนะครับตามหนังสือคำสั่งที่ผมได้นำเรียนไปครับ